เกี่ยวกับคดีที่น้องฟอสและน้องสปาย
สองวัยรุ่นหนุ่มสาวชาวจังหวัดกรสินนะฮะ
ไปถูกเสียอ้วนแล้วก็พวกเนี่ย
ยิงจนเสียชีวิตที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี
แน่นอนว่าเรื่องนี้มีทั้งคดีหลัก

แง่ของมูลเหตุแห่งคดีนะครับ
คดีหลักเสียอ้วนและพวกนะฮะก็คือไตรรอง

ใช่ก็มีการวางแผนเตรียมการกันมา

ขณะที่เสียอ้วนดูเหมือนว่ามีความพยายาม
ตอนนี้ถูกฝากขังอยู่ที่ศาลอยู่ในเรือนจำนะครับ
มีความพยายามที่จะสื่อออกมาผ่านเพื่อนสนิท

โดยมูลเหตุแห่งความหึงหวงความโกรธความถูกหลอกลวง
เรื่องเงินทองทรัพย์สินอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะครับ
เพราะอย่างที่ทราบกันว่าเสียอ้วนในปัญญายิ่งดัง
เขาเป็นคนกว้างขวางเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ใช่ค่ะเปิดสถานบันเทิงอยู่แล้วก็สถานบันเทิงของเขาเนี่ยดังมาก

อยู่ที่ป่าตองซอยบางลาเส้นนั้นก็เป็นย่านสถานบันเทิง
มีสถานบันเทิงเทคผับที่ท่งที่เที่ยวยามราตรีเยอะแยะไปหมด
แล้วเมื่อเสียอ้วนวันนี้อยู่ในคุกแล้วเนี่ย
ตกเป็นผู้ต้องหาคดีร้ายแรงอุกชะกันแบบนี้เนี่ยโทษเนี่ยสูงสุดถึงประหารชีวิตเนี่ย

สปายก็เคยทำงานอยู่ที่นั่นแหละสถานบันเทิงของเสียอ้วน
ทนไม่ไหวหนีไปอยู่ที่อื่นก็ยังตามมาฆ่าเขาเนี่ยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ซอยบางลาอำเภอป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อจะไปดูว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับบรรยากาศณปัจจุบันนี้
หลังเกิดคดีของเสียอ้วนนะครับเสียอ้วนที่มีฉายาว่าอ้วนบางลานะครับ
คือซอยบางลาเนี่ยมันจะแยกย่อยออกไปอีกเยอะนะฮะ
หากเข้ามาจากทางหน้าหาดป่าตองจะพบว่าบาร์ของเสียอ้วนที่เปิดอยู่ซอยแรกซ้ายมือ
ลักษณะเหมือนกับอยู่ระหว่างการปรับปรุงซ่อมแซม จะปรับปรุง

แต่เนี่ยเป็นเทคเป็นผับของเขาเป็นบาร์ของเขานะครับ
เมื่อสำรวจโดยรอบพบว่าขณะนี้บาร์ของเสียอ้วนทั้งหมดถูกปิดลง
แล้วก็ปรับปรุงเพื่อรอเจ้าของใหม่ถ้าจะมาเปิดเช่าต่อ
จากการสอบถามคนในระแวกนะครับบอกว่า
ปกติแล้วในซอยย่อยของบางลาแต่ละซอยเนี่ย
เจ้าของซอยเขาก็จะแบ่งที่เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
ให้คนมาเช่าทำธุรกิจ ทำเปิดร้านเครื่องดื่มบ้าง
เปิดผับเปิดบาร์บ้างแต่เสียอ้วนเนี่ย
คนที่ให้ข้อมูลนะ บอกว่าเสียอ้วนนี่เขาเป็นคนมีนิสัยค่อนข้างเขี้ยว
เป็นนักธุรกิจที่เขี้ยวไม่มีใครอยากจะมาเช่าที่ของเสียอ้วน
ทำการค้าการขายด้วยอ๋อเสียอ้วนก็เลยในซอยของเสียอ้วนเนี่ย
ต้องทำหมดเองทำด้วยตัวเอง เพราะถ้าจะมาเช่าที่เสียอ้วนนะ
ในการเปิดบาร์หรือว่าเปิดร้านอะไรสักร้านหนึ่งในซอยบางลา
ของเสียอ้วนเขาเนี่ยที่เขาได้สัมประธานเนี่ยไม่ใช่สัมประธานหรอก
ได้พื้นที่ของเขาอยู่อะ เสียอ้วนคิดค่าเช่าให้เช่าต่อนะ
เดือนละหนึ่งล้านบาท แค่ค่าเช่านะคุณยังไม่รวมค่าอย่างอื่นค่า ค่ะ
ลูกน้องลูกน้องค่าต้นทุนก็เลยไม่มีใครทำ
แล้วปกติแล้วผับของเสียอ้วนจะแตกต่างจากผับอื่น
คือถามว่าแล้วทำไมเสียอ้วนถึงดังที่สุดถึงแบบโอ้โหรวยที่สุดในย่านนี้
เพราะเสียอ้วนอันนี้คนที่นั่นเขายอมรับเป็นคนเก่งเป็นคนอดทนมีหัวคิดดี
อย่างบาร์ของเสียอ้วนเนี่ยจะมีเด็กผู้หญิงหน้าตาสวยเป็นที่พอใจของนักเที่ยว
ทั้งคนไทยคนต่างชาติมาใช้บริการที่บาร์อยู่เสมอ
เสียอ้วนเขาก็จะคัดเลือกของเขามาเอง ค่ะ
แล้วก็มักจะคิดทำธุรกิจที่แปลกใหม่ในการเชิญชวนลูกค้ามีการตลาด
เช่นพอถึงเทศกาลต่างก็ให้เด็กที่ร้านแต่งตัวเป็นลักษณะเหมือนเทศกาล
เป็นธีมไปนะฮะ ใส่ชุดจูงใจต่างก็ต่างจากร้านอื่น
ทำให้บาร์ของเสียอ้วนเนี่ยมียอดขายดีที่สุดแล้วก็ดังที่สุดในย่านซอยบางลา
แต่ว่าตอนนี้ก็ปิด นะคะ คุณผู้ชมเรามีข้อมูลเพิ่มเติมมานะอันนี้น่าสนใจ ใช่ ครับ
เพราะว่าที่เราเล่าข่าวคุณผู้ชมมาตลอดเรื่องนี้ว่าเสียอ้วนเขามีเพื่อนคนหนึ่ง
ที่เป็นทนายความให้ด้วยจากคดีเดิมที่เป็นคดีฆ่าคนตาย
แล้วก็เลยสนิทกันมาคบกันมาเป็นเพื่อนกันด้วยเป็นทนายความด้วย
คอยปรึกษาคอยส่งสลิปการโอนเงินให้กับครอบครัวของน้องสปายเก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อที่จะมีการฟ้องร้อง เพื่อที่จะเรียกทรัพย์สินคืนจากครอบครัวของน้องสปาย
ก่อนที่จะมาก่อเหตุยิง แล้วทนายความคนนี้ ยังไม่เคยออกสื่อ
แต่นักข่าวของเราไปเจอ ไปคุยมาค่ะแต่เขาก็ขอร้องว่าไม่อยากให้เห็นหน้า
ไม่อยากให้แบบปล่อยเสียงอะไรแบบนี้แต่ให้ข้อมูลนะคะ
เขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าก่อนหน้านี้เสียอ้วนมาปรึกษาเรื่องของการฟ้องร้อง
ทางคดีแพ่งนะคะเพื่อเอาเงินคืนจากครอบครัวของน้องสปาย
ตอนนี้อยู่ระหว่างเก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมดทั้งสลิปการโอนเงินหลักฐานการพูดคุย
หลายครั้งเสียอ้วนเนี่ยเคยโมโหแล้วมาปรึกษาทนายความว่าไปยิงเลยดีไหม

เคยพูดเสียอ้วนเคยพูดว่าไปยิงเลยดีไหม

แต่ทนายความคนนี้ที่เป็นเพื่อนเสียอ้วนด้วยเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขาห้ามเอาไว้
ห้ามปรามเอาไว้แล้วก็ปลอบให้เสียอ้วนใจเย็นแล้วก็บอกว่าก็ไปฟ้องร้องกันตามกฎหมายดีกว่า
ถ้าอยากจะได้ทรัพย์สินคืนจากครอบครัวของน้องสปายจนสุดท้ายเนี่ยมารู้ว่าเสียอ้วนไปก่อเหตุ
น้องฟอสกับน้องสปายก็ตกใจไม่คิดว่าจะทำแบบนี้
ก่อนหน้านี้เสียอ้วนเคยมาบ่นน้อยใจบ่นว่าอกหักอกหักหลายครั้งจากน้องสปาย
แล้วก็ส่งหลักฐานไปให้ทนายความคนนี้ค่ะบอกว่าเนี่ยเตรียมจะสร้างเรือนหอนะ
เนี่ยซื้อรถให้น้องสปายด้วยนะเนี่ยค่ะแล้วก็พยายามที่จะคุยกับเพื่อนอะนะ
บอกว่าเนี่ยอ้วนรักสปายคนเดียวมาตลอด แต่ช่วงหลังๆค่ะเสี่ยอ้วนส่งรูปน้องสปายมาให้ดู อืม
แต่เป็นรูปคู่น้องสปายกับน้องฟอส ถ่ายคู่กันลักษณะแบบนี้เหมือนกับเป็นคู่รักกันอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
แล้วเสียอ้วนก็บอกกับเพื่อนว่าเนี่ยสองคนนี้เขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนะ
ฟอสกับสปายเนี่ยไม่ได้แค่เพื่อนปกติเสียอ้วนแค้นก็เลยคิดว่าถูกหลอกแน่เลย
แล้วก็ให้เงินน้องสปายกับครอบครัวไปหลายล้านบาทก็เลยคิดที่จะก่อเหตุขึ้นมา
อันนี้ทนายความที่เป็นเพื่อนเสียอ้วนบอกนะคะ จากข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่ะ
ทนายความเขาก็เลยบอกว่าถ้านำไปประกอบในชั้นศาลก็อาจจะทำให้ศาลเมตตาลดโทษให้ได้
เพราะมันมีมูลที่ทำให้เกิดความแค้นถูกหลอกอะไรแบบนี้ค่ะ
โทษประหารชีวิตอาจจะเหลือเป็นจำคุกตลอดชีวิตเท่านั้น
เพราะว่าการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดของตำรวจเนี่ยคือปฏิเสธไม่ได้ว่าเสียอ้วนไตร่ตรองจริง
คือมีการวางแผนไงคะขนาดทนายความเป็นเพื่อนสนิทของเสียอ้วนเขายังบอกเลยว่า
พฤติการเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีการวางแผน
คงจะยากที่จะมาบอกว่าผมไม่ได้ไตรตรองเลย
หลุดจากคำว่าไตรตรองเนี่ยมันยากจริงการเตรียมคนการพกปืนไปหลายกระบอกอย่างนี้ค่ะ
แต่ไอ้สิ่งที่เสียอ้วนบอกว่าเนี่ยเรื่องของการโกรธแค้น
การแบบเห็นว่าสปายถ่ายรูปคู่กับฟอสอะไรแบบนี้
เรื่องของแบบถูกหลอกอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นมูลเหตุได้
ก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบทนายความเต็มตัวนะคะ
เขาให้ข้อมูลเขาเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องกฎหมาย
แล้วก็เสียอ้วนสนิทด้วยแล้วก็ปรึกษาด้วยตลอดนะ
ฉันอาจจะใช้คำผิดทนายความอาจจะไม่ใช่

ใช่เขาก็เลยพูดในลักษณะแบบนี้นะ
ส่วนการฟ้องร้องเพื่อเอาเงินคืนเนี่ยนะคะ
ทางเพื่อนของเสียอ้วนที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายด้วยเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าอาจจะต้องชะลอ
แล้วก็ดูในรายละเอียดกันเพิ่มเติมอีกครั้งนะคะ
เพราะว่าทางครอบครัวของน้องฟอสและน้องสปาย

เหมือนที่เรานำเสนอข่าวไปค่ะคุณผู้ชมว่า
มีสิทธิ์นะฟ้องกลับเนี่ยเป็นคดีแพ่งเรื่องของการทำให้เสียหาย
เรียกค่าสินไหมค่าเสื่อมรายได้ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่คุ้มกัน
ถ้าเสียอ้วนไปฟ้องครอบครัวน้องสปายเพื่อเรียกทรัพย์สินคืน
เพราะครอบครัวน้องสปายก็ฟ้องเสียอ้วนกลับได้เหมือนกัน
ว่าฆ่าน้องสปายครอบครัวเขาสูญเสียรายได้

สองครอบครัวเขาฟ้องว่าลูกเขาตายไปเนี่ย
ปกติลูกเขาทำงานได้เดือนละเท่าไหร่ปีละเท่าไหร่

อ้วนอาจจะเสียเงินเยอะกว่าที่ไปฟ้องคืนก็ได้
เพื่อนเสียอ้วนเขาก็เลยบอกว่ามันอาจจะไม่คุ้มกัน
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีการฟ้องร้องตรงนี้หรือเปล่านะคะ
ส่วนการต่อสู้ในคดีนี้นะคะ
ตอนนี้ก็คิดว่าเสียอ้วนไม่น่าที่จะคิดต่อสู้นะคะ
เพราะว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจมี

บ่งบอกชัดเจนว่าไตร่ตรองไว้ก่อน
ส่วนข้อมูลเรื่องของการสนทนาการระหว่างน้องสปายกับเสียอ้วน
ที่จุดเกิดเหตุวันที่ยิงเนี่ย
ว่ามีการไปทวงเงินกันหรือเปล่า
มีการบันดาลโทษะอะไรจริงหรือเปล่า
ตรงนี้คือมันไม่มีใครรู้ข้อเท็จจริงไงคุณภาคภูมิ
คือเพราะน้องสปายเสียชีวิตไปแล้ว

ตรงนั้นก็มีแค่เสียอ้วนกับลูกน้องพักพวกของเสียอ้วน
ดังนั้นถ้าจะบอกว่าบันดาลโทษะณตรงนั้นเนี่ย
เพราะทวงเงินน้องสปายไม่คืน
ท้าให้ไปฟ้องร้องกันเนี่ยมันตอบไม่ได้
คือข้อมูลตรงนี้คุณโจ้สปอร์ตไลท์ภูเก็ตเป็นคนเปิดเผย
แต่ก็บอกว่ามีคนเล่าให้ฟัง
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจริงไม่จริงยังไงนะ
อันนี้ในมุมของผู้ที่เขารู้จักเสียอ้วนนะฮะ
แต่ว่าทีนี้ในมุมของน้องสปายกับฟอสล่ะ
หรือว่าน้องสปายกับเสียอ้วนล่ะ
ว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์ของคนสามคนนี้เนี่ยยังไงกันแน่
โดยเฉพาะสปายกับฟอสครอบครัวของทั้งสองยืนยันตลอดว่ายังไงก็ไม่ใช่แฟนกัน
โดยพฤติกรรมจิตใจของฟอสนี่ก็ไม่ใช่ผู้ชายที่รักผู้หญิงซะด้วย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่เราลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย
เราได้ไปเจอเพื่อนสนิทของสปายคนหนึ่งนะครับ
ก็ได้เปิดเผยกับเรานะฮะบอกว่าเธอก็เดินทางมาจากบ้านเกิดจังหวัดกรสินเหมือนกับสปายแล้วก็ฟอสนั่นแหละ
แล้วก็มาทำงานอยู่ที่ภูเก็ตรู้จักมักคุ้นกันดี
ก่อนที่จะเกิดเหตุยังได้คุยกับสปายอยู่ตลอดสปายมักบอกว่าเครียด แล้วก็ไม่อยากจะกลับมาที่ภูเก็ตแล้ว
เหมือนกับบอกเป็นลางว่าให้ดูแลตัวเองดีนะให้บอกกับเพื่อนเอาไว้นะ
ตอนนั้นก็ไม่เข้าใจว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น
กระทั่งวันที่มารู้ข่าวว่าเสียอ้วนยิงสปายกับฟอสจนตายนี่แหละจึงรู้สึกเสียใจมาก
แล้วก็ไม่คิดว่าเสียอ้วนซึ่งก็เป็นเจ้านายของเขาเหมือนกันเนี่ยจะทำกับเพื่อนของเธอแบบนี้
เขาทำงานอยู่บาร์ของเสียอ้วนเหมือนกันนะฮะ
ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างเสียอ้วนกับสปายนะฮะเพื่อนสนิทของสปาย บอกว่า เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วในบาร์ว่าทั้งเสียอ้วนกับสปายเนี่ยเขาคบหากัน
เสียอ้วนจะหวงสปายมากกว่าสาวคนอื่นแม้ว่าจะเป็นพนักงานในบางเหมือนกันเนี่ยนะ
แล้วก็บอกกับคนอื่นว่าตัวเองเนี่ยมีเมียแล้วเดี๋ยวจะแต่งงาน ซื้อเรือนหออยู่กับสปาย ซึ่งเธอก็เคยถามสปายว่าเออสปายตกลงแล้วรักเสียอ้วนบ้างไหม
อันนี้เพื่อนเพื่อนของสปายเขาอ้างนะ บอกว่าสปายเนี่ยเคยบอกว่ารัก เคยบอกว่ารักเสี่ยอ้วน เพราะเสี่ยอ้วนเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่าง แล้วก็ทำให้ชีวิตของสปายดีขึ้นค่ะ อืม
แต่ทีนี้เพื่อนสนิทของสปายบอกว่าเสี่ยอ้วนเองเนี่ยก็ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย คือในแง่ของด้านดีก็คือเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นมีน้ำใจช่วยเหลือลูกน้องอะไรพวกนี้ใครเดือดร้อนช่วยนะ แต่ข้อเสียคือขี้โมโห โดยเฉพาะเวลาเมาเนี่ยโอ้โหจะโวยวายไม่ฟังใครนะครับ
ข่าวที่ว่า เสี่ยอ้วนทำร้ายสปายเนี่ยทำร้ายร่างกายเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เมา โมโหแล้วก็มีปัญหากันเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นคนนิสัยแบบแย่ตลอดเวลา อารมณ์ร้ายตลอดเวลานะครับ แล้วก็ เสี่ยอ้วนเนี่ยนะ ตามข้อมูลของอืม เพื่อนของสปายนะครับ บอกว่า เป็นคนที่ให้เงินสปายกับครอบครัวเนี่ย
ไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะเพราะเสียอ้วนเนี่ยยังมาถามตัวเธอเลยเพื่อนของสปายที่เล่าให้ฟังให้ข้อมูลกับเราเนี่ยว่าเดี๋ยวจะให้เงินด้วยแล้วก็ไปเป็นเพื่อนสปายด้วยได้ไหมไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยแต่ตอนนั้นสปายบอกว่าไม่เอาจะไปกับครอบครัวค่ะเธอก็เลยไม่ได้ไปนะจากคำบอกเล่าของเพื่อนสนิทของสปายก็ยังได้พูดถึงเรื่องความส
เพื่อนสนิทของสปายบอกว่าฟอสกับสปายเนี่ยนะเธอเองเธอก็เคยไปอยู่ที่ห้องกับฟอสและสปายเป็นเวลาหนึ่งเดือนทั้งคู่ก็ดูเป็นเพื่อนรักกันตามปกติไม่มีอะไร แต่ฟอสเองก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวหรือว่ามีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่น ถ้าตามอุปนิสัยที่บอกว่าเป็นชายรักชาย จะมีแค่สปายคนเดียวที่ฟอสสนิทด้วย ซึ่งเธอก็เคยถามฟอสว่าตกลงแล้ว คิดอะไรกับสปายคิดยังไงกับสปายเนี่ย ซึ่งฟอสบ
บอกว่าถ้าฟอสจะรู้สึกดีกับใครสักคนในชีวิต ก็คงจะเป็นผู้หญิงที่ชื่อสปายเพียงคนเดียวตลอดไป อ่าอันนี้เพื่อนเขาบอกว่าอย่างนี้ นะแต่ทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันยังไงกัน แน่ อ่าส่วนเรื่องของบาร์ของเสี่ยอ้วนที่ตอนนี้ก็ถือว่าต้องปิดกิจการไปนะครับเพราะว่าเขาทำเองแล้วก็ตอนนี้ติดคุกไปแล้วค่ะ เนี่ยนะครับ ก็ทำให้เพื่อนๆ กับตัวเธอที่เล่าให้เราฟังเนี่ยรวมแล้วก็สามสิบกว่าชีวิต ก็ต้องแยกย้ายกันไปไปหางาน
ตัวเธอก็มาทำงานที่ร้านที่ไม่ห่างจากบาร์ของเสี่ยอ้วนมากนักนะครับก็อยู่แถวซอยบางลาเนี่ยแหละแล้วก็บอกว่าก็รู้สึกเสียดายนะเพราะว่าต้องยอมรับว่าในซอยบางลาบาร์ของเสี่ยอ้วนเนี่ยเป็นบาร์ที่มีคนมาเที่ยวมากที่สุดมีชื่อเสียงที่สุดเพราะฉะนั้น พอต้องปิดไปก็ทำให้รายได้เนี่ยมันหายด้วย อย่าค่ะ งน้องคนนี้ที่เขาให้ข้อมูลกับเราเนี่ยเพื่อนของสปายเนี่ยบอกว่า
กว่า เขาก็นอกจากเงินเดือนแล้วเขาก็มีพวกทิปค่า บริการอะไรพวกนี้นะฮะ อะ ใช่ ใช่ อะ แต่ว่าทีเนี้ยค่ะ ก็ต้องมาคุยกันต่อกับทางครอบครัวของน้องสปายนะคะ คุณระวีการแก้ววิจิตรนักข่าวของเราเนี่ยไปที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่ของน้องสปายที่กาฬสินธุ์เนี่ยทุกวันค่ะ คือไปทุกวันไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ทุก วันจนคุณพ่อคุณแม่ก็ใจอ่อนยอมคุยครับ อืมครับ
นะคะส่วนคุณพ่อก็บอกว่าไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรเหมือนกันแต่ก็ยังใจดีนะยังใจดีกับนักข่าวของเรานะก็ยังคุยด้วยนะคะแต่บอกว่าไม่อยากจะให้ข่าวอะไรเยอะอ่ะค่ะคุณแม่ก็เลยบอกว่าให้ข้อมูลได้ก็แค่เรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับทางคดีเท่านั้นอ่ะนะคะคุณแม่วันเพลงนามเมืองรักค่ะก็ยืนยันว่าสิ่งที่ให้ส

ลโทสะ ประเด็นที่โจ้สปอตไลท์บอกว่าเสี่ยอ้วนฝากถามครอบครัวของน้องสปายว่าเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเงินใคร นี่คุณแม่ตอบนะคะคุณแม่บอกว่าก็อยากจะถามกลับไปเหมือนกันว่าน้องสปายทำงานมาจะสามปีแล้วน้องจะไม่มีเงินเก็บเลยหรือยังไงนี่ เออ ก็เหมือนเขาบอกว่าเงินครอบครัวเงินสปายนั่นแหละ เนี่ยค่ะ นักข่าวของเราก็ถามคุณแม่เพิ่มนะคะเกี่ยวกับคนสนิท

ที่เพื่อนของน้องฟอสออกมาบอกว่าน้องสปายเป็นทอมนี่มีข่าว นี้ด้วยนะมัน ใช่มีข่าวว่าน้องสปายเป็นทอม เออน้องสปายเป็นทอมไหมครับ นอกจากฟอสจะไม่ชอบผู้หญิงแล้วเนี่ยน้องสปายยังเป็นทอมอย่างเงี้ย โอ้โหคือตอนนี้มันมีข้อมูลออกมาจากทุกมิติอะค่ะ มันมีประเด็นนี้ขึ้นมาด้วยคุณแม่ก็เลยบอกโอ้ยมันไม่จริงนะคะ ก็ยอมรับว่าน้องสปายเนี่ยเวลาทำงานเขาจะแต่งตัวเป็นสาวเปรี้ยวมีนิสัยห้าวๆชอบใส่กางเกงมันคล่อง เออ ครับ

จะกลับไปรับพี่ชายของน้องสปายให้กลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะเพราะว่าตอนนั้นที่ยังตามจับเสียอ้วนไม่ได้เนี้ยแม่บอกว่าพี่ชายน้องสปายก็เครียดมากใช่กังวลมากน่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าเสียอ้วนเนี้ยจะทำอะไรยังไงต่อหรือว่าไปหลบอยู่ที่ไหนเราก็เดินทางต่อไปยังบ้านของน้องอ้ำนะฮะน้องอ้ำชื่อจริงคือนายวราเท
นะครับก็คือคนที่ไปเที่ยวที่พัทยาแล้วก็ไปไหว้พระที่เขาชีจันทร์ด้วยกัน น้องอ้ำคือคนที่นายสายันนะฮะที่เป็น สายสืบเป็นนกต่อเป็นคนชี้เป้าให้กับเสี่ยอ้วนแล้วก็พวกเนี่ยโดยก็คือเข้ามาตีสนิทกับน้องอ้ำแล้วก็ไปเที่ยวกับน้องฟอสและน้องสปายนะครับ อ้ำบอกว่า รู้จักกับฟอสตั้งแต่ปสองนะฮะเรียนห้องเดียว

มีรายได้ดี ทีแรกก็ตัดสินใจว่าจะลองไปทำแต่ว่าทางบ้านของอ้ำบอกไม่ให้ไป เพราะว่ามันไกลจากกาฬสินธุ์ไปภูเก็ตนู่นนะครับอยากให้เรียนมากกว่าแต่ก็เคยมีโอกาสไปเที่ยวภูเก็ตอยู่ครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้รู้จักอะไรกับ เพื่อนเพื่อนของสปายและฟอสที่อยู่ที่ภูเก็ต ส่วนเรื่องความอืมสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยอ้วนกับสปายอ้ำ
บอกว่าเท่าที่ทราบสปายเคยเล่าให้ฟังว่ามีเจ้าของร้านชื่อเสียอ้วน มาทำร้ายร่างกายก็เลยบอกว่าแบบนี้มันอันตรายนะกลับมาอยู่บ้านดีกว่าไหม ส่วนฟอสไม่เคยเล่าเรื่องเสียอ้วนอะไรให้ฟังเลยนะฮะ ส่วนกระแสที่บอกว่า สปายมีนิสัยเป็นทอมเนี่ย อ้ำบอกว่าไม่ใช่ทอมนะก็บอกเหมือนกับที่คุณแม่ของสปายบอกอะก็เป็นผู้หญิงห้าวๆมากกว่า

แต่ว่าก็นิสัยก็จะดื้อๆหน่อย แต่ภาพที่เราเห็นตอนแรกคือลักษณะแบบห้าว ใช่ครับใช่ครับห้าวๆแต่ว่าไม่ไม่ถือว่าห้าวมากก็เป็นผู้หญิงที่ดื้อๆหน่อยครับ
ครับฟอสก็เป็นเป็นกระเทยตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วครับเป็นด้วย

ใช่ครับรักสวยรักงาม เขาก็เริ่มเป็นผู้หญิง เนี่ย

คืนที่น้องสปาย

ฉลองกันที่บ้านเช่า

นี่สปายกับฟอสก็ชวน

ลองดูเขาหน่อยสิเขา Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. มีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่าฟอสเป็นคนถือ เค้ก เนี่ย ใช่ค่ะก็ในคลิปภาพจะเห็นน้อง
เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ย มารวมอยู่ในแก๊งของเขาอยู่ในบ้านเขาแล้วคอยบอกตลอดว่าเขาอยู่กันแบบไหนยังไง แล้วก็ในคลิปก็จะเห็นว่าน้องฟอสก็ลูบหัวน้องสปายเนี่ยแต่อ้ำก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะสองคนนี้เขาก็ดูแลกันและกันแบบนี้มาโดยตลอด
นี่ค่ะนี่ก็เป็นคลิปภาพสุดท้ายนะคะคือคืนก่อนที่น้องฟอสน้องสปาย
จะถูกยิงที่เขาชีจันทร์ที่สัตหีบที่ชนบุรีนะคะ
ก็ตอนที่ให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะ
อ้ำก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าก็ยอมรับแหละ
ตอนที่ไปเที่ยวพัทยากันไปฉลองวันเกิดน้องสปาย
ไปไหว้พระที่เขาชีจันทร์เนี่ยก็ที่พักที่เช่ากันอยู่เนี่ย
ก็นอนกันสองห้อง ฟอสก็อยู่กับสปาย อ้ำก็อยู่กับนายสายัน ใช่ อืม อืม
แต่มันก็เป็นปกติเวลาไปไหนมาไหนปกติแล้ว
ฟอสกับสปายเขาสนิทกันมากเขาก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้
อ้ำยืนยันนะคะว่าฟอสกับสปายเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันจริง
แล้วก็ยืนยันว่าฟอร์สเป็นผู้ชายที่มีหัวใจเป็นผู้หญิง
เขาก็ขออนุญาตบอกว่าเขาเรียกกันและกันเนี่ย
มีคำนำหน้าว่าอีตลอดเลยอย่างนี้
อย่างฟอสก็จะเรียกอ้ำว่าอีอ้ำ
ก็จะเรียกฟอสว่าอีฟอสอะไรประมาณอย่างนี้

ที่จะยืนยันว่าเขาเป็นผู้ชายที่มีหัวใจเป็นผู้หญิงจริง
ซึ่งเสียอ้วนอาจจะได้ข้อมูลจากนายสายันแล้วก็

พอได้ข้อมูลจากนายสายันแบบนี้ก็ยิ่งเข้าใจผิดกันไปอะ ครับ นะคะ